ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้สงสารเด็กปั๊มคนนี้มากเลยค่ะ
เขาตั้งใจที่จะชักดาบค่าน้ำมันหรือเปล่า

แล้วเดี๋ยวสักพักคุณผู้ชมจะเห็นนะคะน้องผู้หญิงเด็กปั๊ม อืม
นี่เอาป้ายมาวาง เวลาเราไปเติม น้ำมันตาม สูตรเลย อ่าตาม สูตร อาครับ
จะบอกประเภทน้ำมันต่างเนี่ยหลังจากนั้นเดินมาที่หัวจ่าย
แล้วยังไงต่อเสียบหัวจ่ายน้ำมันเข้าไป เติมเท่าไหร่
น้ำมันให้ แล้วยังไงต่อล่ะคะคุณผู้ชม เติมเยอะไหม?
คือคือสักประมาณเจ็ดร้อยบาท น้องเสียบเสร็จปุ๊บ โอ้โห
น้องไปเติมคันอื่นคือก็เข้าใจอะนะ อ๋อลูกค้าน่าจะเยอะ
ลูกค้าเยอะถูกแล้วสักพักหนึ่งอีกคนนึงน้องผู้ชาย
มาเอาหัวจ่ายน้ำมันออก ยังไม่ทันได้เอาออกเลย อ่า
ป้ายก็ยังไม่ทันว่าออกเลยไปแล้ว ไปแล้ว
พฤติกรรมแบบนี้ตั้งใจป่ะ ตั้งใจแหละ ป้ายยังอยู่กระโปรง
ใช่ค่ะตั้งใจแหละดูออกนี่ดูจากดาวพลูโตนะไกลสุดนะ
เดี๋ยวบอกว่าดูจากดาวอังคารดูจากดาวพลูโตก็ยังรู้เลย
เออ โอ้โหแล้วช่วงนี้น้ำมันแพง ว่าตั้งใจ
แล้วไอ้ที่เชิดไปใครจ่ายอะนั่นน่ะสิพนักงานหรือเปล่า
งานจ่ายพี่ปุ้ยต้องบอกว่าสงสารน้องอะน้องบอกว่าเดือดร้อนมาก
ลูกสองนะคะน้องพนักงานปั๊มอะ
แต่ต้องมาชดใช้ค่าน้ำมันที่ไอ้คนนั้นอะมันชักดาบไปอะ อืม
เนี่ยแล้วเติมเบนซินเก้าหนึ่งด้วยอะ โอ้โห
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะเจ็ดร้อยบาท
เข้าเนื้อเลย เข้าเนื้อเลยนะคะน้องบอกว่าน้องค่าแรงวันละสามร้อยยี่สิบบาท
โอ้โหไม่ได้กินไปสองวันอะ โอ้ต้องมาจ่ายเงินค่าน้ำมันแทน
น้องบอกว่าเป็นวัยรุ่นนะคะเป็นวัยรุ่นชายอ่า
ถ้าเกิดดูข่าวเราอยู่ มาจ่ายซะ มาจ่ายซะ อ่า ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าเจ้าของปั๊มเนี่ย
แจ้งความแล้วนะคะเพื่อให้ติดตาม อืม
รถคันดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าเกิดเห็นเลขทะเบียนชัดไหม ถ้าชัดเนี่ยคือดูเลยว่าใครครอบครอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามของวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ท้องที่ตำบลนิเวศอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นิสสันสีดำนะ ช่วยกันตามหาหน่อยนะครับ ค่ะ